กินล้างบาง

พ่อไม่เคยถูกกับลูกกับสุธิราชสุธิราช
ลิเกในไทยต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น

พ่อ ผมเจอคู่แข่งพ่อแล้วเนี่ยอะไรลูก
กุ้งกุ้งกุ้ง ชนหน่อยครับคุณพ่อครับ

บรรยากาศนี่ชายทะเลนี่ช่างเย็นสบายจริงครับวันนี้ครับ

ไปลูก เหมือนกันครับพ่อ

ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านนวลจันทร์ครับพ่อครับ
และนี่ก็คือแขกรับเชิญที่มากินล้างบางของเราในวันนี้นะครับผม

สวัสดีครั บสวัสดีครับ
และอีกเช่นเคยครับผมจะพาท่านผู้ชมไปทานอาหารนะครับ
ร้านดังเด็ดโดนนะครับผม
พร้อมหรือยังครับวันนี้ครับพ่อ พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วบางไซล้านไซที่ว่าเด็ด

เราจะตะลุยกินให้ถึงที่ตามไปกินให้หมดบ้าง
ใน กินล้างบาง แม่

คุณผู้ชมเกือบเข้าใจผิดคิดว่าเรามากินล้างบางกันที่ทะเลแล้วไหมล่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ย่านนวลจันทร์กรุงเทพนี่เอง
เป็นอีกหนึ่งย่านที่ของกินเพียบ
แต่วันนี้เราได้คัดเอาร้านอร่อยมาให้คุณผู้ชมแล้ว
และร้านดังของเราในวันนี้ก็คือร้าน
ซึ่งเป็นร้านที่มีความโมเดิร์น
ได้ฟิลเหมือนไปทานอาหารที่ริมทะเลเกาะสมุยกันเลยทีเดียว
ความพิเศษของร้านนี้มีอะไรบ้าง
ไปฟังจากปากของเจ้าของร้านกันเลยครับผม
สวัสดีครับผมชื่อโสนะครับ
เป็นอาหารปากใต้พื้นบ้านสมุย
เป็นร้านอาหารเก่าแก่ที่อยู่คู่กับสมุยมายาวนานกว่า ยี่สิบหก ปี

เพียงแต่ว่าเราอยากแนะนำอาหารปักใต้พื้นบ้านสมุยให้คนในกรุงเทพหรือคนในเมืองได้ลองชิมได้ลองทานกันวัตถุดิบ
ร้านที่กรุงเทพทั้งหมดเราจะเอามาจากสมุยหรือไม่ก็เกาะพะงัน
เพราะฉะนั้นลูกค้าทุกท่านก็จะได้ทานอาหารสด

เครื่องแกงเราออกมาจากสุราช
หวังว่าถ้าได้ทานแล้วผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า
จะได้รับความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน
ห้า ร้อยแน่นอน อร่อยเฉียบ เหมือนเราแบบนั่งอยู่ใกล้ๆทะเลแล้วก็นั่งติดทะเลเลยนะครับ เหมือนยก เหมือนจริงๆ

แล้วเหมือนตั้งแต่เคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้เลยนะ

แม่ เดินวนน้ำลายไหลกันให้วุ่น
ใส่ใจคุณภาพวัตถุดิบและความสะอาดมาก
จนได้รสชาติอาหารที่ไม่เป็นสองรองใคร
แต่ละเมนูนั้นหาทานยาก
ส่งตรงจากใจของชาวสมุย
ถ้าอยากรู้ว่าร้านนี้จะมีเมนูอะไรบ้าง
ไปชิมพร้อมพี่เอกับน้องแซคเลยครับ

อันนี้ก็เป็นของสดทั้งนั้นเลยนะครับ

นอกจากเมนูบนโต๊ะที่เราเห็นแล้วเนี่ยนะครับ
จริงแล้วแต่ละวันเนี่ยนะเขาก็จะมีวัตถุดิบ

คัดสรรมาแล้วก็แต่ละวัน
จะเปลี่ยนไปก็จะกลายเป็นเมนูพิเศษแบบนี้แต่ละวันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ
แล้วแต่ว่าวันนั้นเนี่ยใครมาจะโดนเมนูไหน มาที่เมนูแรกกันเลยดีกว่าครับ
ผม ไว้สดคั่วกะทิครับผม เปิดด้วยเมนูทีเด็ดที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาะสมุย
วายสดคั่วกะทิหรือแกงคั่วกะทิปลาหมึกสายใส่กะปินั่นเองครับ วายก็คือคำเรียกปลาหมึกสายในภาษาถิ่นของชาวสมุย
เมนูนี้ได้รสสัมผัสของปลาหมึกสดหอมกลมกล่อมด้วยกะทิและกะปิ
กลิ่นนี่แทบจะทะลุจอเลยทีเดียว สุดยอดเมนูพื้นบ้านที่หาทานยากในกรุงเทพ

ปลาหมึกคือมีความหวานมีความกรอบมากน้ำของเขาอะเขาจะมีความมันของกะทิ
มีความแบบเค็มของกะปินิดนึงซึ่งมันเข้ากันมากกลมกล่อมมาก
กะปิเขาหอมมากแต่ทางใต้เนี่ยนะแล้วโดยเฉพาะสมุย
เนี่ยเขาบอกว่ารสชาติของเกาะสมุยก็จะไม่เหมือนของสุราษฎร์ไม่เหมือนของทางภาคใต้ที่อื่น มันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของเขา
เออ อืมปลาหมึกมันหวานจริงๆนะแซกนะ มันมีความเค็มของตัวปลาหมึกอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าพอเคี้ยวๆไปแล้วเนี่ยครับมันจะมีความหวานอยู่ในเนื้อของปลาหมึกด้วยความสดไง เฉพาะที่ ใช่ครับ
เออชอบตรงนี้แหละ แล้วที่สังเกตได้จริงๆนะกลิ่นของกะทิที่เขานำมาคั่วมันจะไม่ใช่กะทิกล่อง
ถ้าเป็นกะทิที่เป็นคั้นมาสดๆอย่างเงี้ยความหอมของกะทิเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นของกะทิโดยตรง หอมจริงคุณอร่อยจริงโดยเฉพาะลูกๆและหลานทานได้เลยเด็กน้อยอะ ครับ

หมูโคกินกับน้ำพริกกะปิแล้วก็น้ำพริกพริกไทยสด
น้ำพริกกะปิเนี่ยยังพอเข้าใจได้แต่น้ำพริกพริกไทยสดเนี่ยก็ยังพยายามทำความเข้าใจอยู่

ไม่เคยไม่เคยได้มาทำเป็นน้ำพริกแบบนี้ไม่รู้ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมเรามากินไปพร้อมๆกัน
น้ำพริกพริกไทยสดใส่มาแล้วนะคุณ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะที่บอกว่าไม่เคยกินเลยนะครับ น้ำพริกกะปิเนี่ยเคยแล้วไม่เป็นไร
แต่ว่าพริกไทยสดเนี่ยอร่อยแล้วมันเข้ากันได้ยังไงก็ไม่รู้เข้ากันแบบว่ามันมีความเผ็ดของพริกไทย
เพราะฉะนั้นก็สมกับที่เป็นอาหารใต้อะครับมันก็จะต้องมีความแซ่บความเผ็ดแบบนี้เผ็ดร้อนร้อน
อ่า เดี๋ยวมาลองชิมดูครับหมูโคกับน้ำพริกกะปินะครับ เออเออ ดีอืม
น้ำพริกกะปิของเขาก็รสชาติดีมากครับ
แนะนำคุณผู้ชมอย่างนี้อย่าง หมู เขากรอบมากมันหมูเขาแห้งมากเลย นะหมูกรอบจริงครับใช่ครับแทบจะไม่มีน้ำน้ำมันหมูเลยอะ
แล้วเชื่อสิว่าเขาใช้ใจทำด้วยนะคือเขาอยากให้ทุกคนได้กินของสดใหม่ๆจริงนะครับ

ลูกนี่กับยำหอยเจาะครับ
หอยจอก็จะคล้ายกับหอยนางรมครับพ่อตระกูลเดียวกัน
สปีชีพเดียวกันครับผมแต่ว่าหอยจอดจะมีรสชาติที่แบบ
เข้มข้นกว่า และตัวเขาก็จะไซส์เขาจะเล็กกว่า
เล็กกว่าครับผมและหอยจอนะครับหอยแต่ละตัวนะครับ
เป็นหอยที่หายากพอสมควรนะครับหาได้ตามโขดหิน ตอนนี้วิธีการกินของเขา
จะบอกว่าปกติเนี่ยที่เรากินหอยนังลมกันทั่วไปเห็นป่ะ
เราจะกินด้วยจิ้มด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ครับผม
ใช่ครับแต่ที่สมุยครับถ้าเป็นบ้านบ้านเขาเลย
เขาบอกว่าน้ำพริกกะปิเขาจะคลุกมาเลยคลุกมาก็คือยำมาในนี้เลย
แต่นี่คนสมุยจะชินจะชินแต่คนที่กรุงเทพจะไม่ชิน
เขาก็จะแยกมาให้เป็นแบบนี้นะครับ
แต่วันนี้เอางี้ดีกว่าไหนเราก็มาถึงร้านแล้ว
เราทานแบบคนสมุยกันไหม นะ ได้ ได้ครับ เราอยากกินแบบชาวเลบ้าง อ่า
ชาวสมุยกันบ้าง นะ นี่นะ ไม่น่าทาน นี่แบบนี้ลูกนี่ นานๆ
จะได้กินทีของหายากครับ
ผมว่าไม่เผ็ดนะรสชาติดีครับผมคือ ผมว่าต้มยำอะ
ถึงจะเข้ากัน ใช่รสรสชาติดีมากหอยก็มีความสดความหวานอะ เหรอ

และที่สำคัญนะผมว่ากลิ่นมันไม่แรงเหมือนหอยนังลมด้วย
กลิ่นมันจะอ่อนแต่รสชาติมันจะหวานกว่าเข้มข้นกว่า
หอยนังลมเนี่ยเรากัดเข้าไปตัวมันจะใหญ่ใช่ไหมใช่
แล้วมันจะมีมันจะรู้เลยว่าอันนั้นคือหอยนังลม
ไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับกับห่อหมกทะเลในลูกมะพร้าวอ่อนจ้า
กุ้งไหม ฮะ ผมผมให้พ่อกินกุ้งดีกว่าครับ

ลิเกในไทยต้องมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวงั้นผมชิมก่อนดีกว่า
แกงหอมมากคุณหอมความเป็นมะพร้าวอ่อนขึ้นมาเลยอะ

กลิ่นของความเป็นมะพร้าวอ่อนมันก็จะเข้าไปในตัวเครื่องแกงด้วยอะไรด้วย

เครื่องแกงห่อหมกของเขามีความเป็นเครื่องแกงใต้เล็ก
ถ้าห่อหมกภาคกลางจะไม่มีกลิ่นเหมือนกลิ่นขมิ้น
แต่ที่นี่จะมีกลิ่นของขมิ้นเข้ามา
เพราะฉะนั้นจะได้รสชาติของความเป็นใต้กินเปล่าได้เลยอร่อยมาก

ไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับนี่

เคยเจนะครับก็มีกะปิแล้วก็นำไปย่างในกะลามะพร้าว
ครับผมแล้วก็กินกับเครื่องเคียงก็จะมีผัก

ทางร้านบอกว่าลองทานดูคนภาคกลางอย่างเราอาจจะไม่ค่อยได้ลิ้มลอง นะครับ ครับ

วิธีการกินนะจริงมันก็จะมาในกะลาแบบนี้เลยใช่ป่
แล้วเราก็จะมาขูดขูดเอาแบบนี้นะฮะ มาช้อนขึ้นแบบ มาช้อน

พื้นที่อะเขาจะคลุกกับข้าวร้อนๆครับผมลองลองลองไหมครับ เอ้าเออพูดซะขนาดนี้มีข้าวไหมฮะ
ก็จะคลุกกับข้าวอย่างนี้ครับ
เข้ากันครับ ใช่ เออ เออ

ผมรู้แล้วว่าผมจะทำอะไรเลี้ยงทีมงานต่อไป
ย่างกะปิใส่กะลามะพร้าวให้อะให้ทีมงานกิน
เดี๋ยวไปที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับกับ แกงส้มไข่ปลาริวกิวครับผม
ปิดท้ายด้วยแกงส้มไข่ปลาริวกิว เมนูที่ทางร้านภูมิใจเสนอ ด้วยพริกแกงส้มจากสุราษฎร์
ทีเด็ดอยู่ที่ไข่ปลาริวกิวสดใหม่ลวกวันต่อวันกัดเข้าไปหนึ่งคำ
รู้สึกถึงสวรรค์ในปากกันเลยทีเดียว ไข่ปลารสชาติกลมกล่อมแต่จัดจ้านด้วยแกงส้มจากปักใต้
มื้อนี้อิ่มน้ำสำราญ นี่ครับไข่ปลาริวกิวครับผม
บอกได้เลยว่าร้านนี้นะครับผมสดใหม่ทุกวันครับผม
แล้วก็แต่ละลูกใหญ่ใหญ่สดสดครับผม แต่ที่พิเศษของร้านนี้นะ
เขาบอกว่าไข่ปลาริวกิวของเราเนี่ยเข้ามาประกอบมาปรุงกันสดแบบนี้เลย
รสชาติของคนสมุยเนี่ยนะฮะก็จะจะแตกต่างกันนะจากนครจากทุกที่อะครับ
มันจะเป็นรสชาติพื้นบ้าน ประจำถิ่นของ เขา แล้วเขาบอกว่าลูกค้าพอทานไปแล้วอะไม่ผิดหวังเลยแม้สักรายเดียว ประจำถิ่นหรือ เปล่าครับ ผม อืม กลับวางนี้ คือไข่ปลานี่ แตกในปากเลยครับดังโป๊ะจริง จริงด้วย มันไปแตกในปาก รู้แล้วต่างจากที่อื่นเพราะว่าถ้าเขาเอาไปต้มไว้ก่อนน่ะมันจะแข็งแต่อันเนี้ยมันจะ

เป็นร้านที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงด้วยบรรยากาศร้านแสนอบอุ่น
สวยสะอาดรสชาติอร่อยใส่ใจในวัตถุดิบทุกอย่าง
และบางเมนูก็หารับประทานจากร้านอื่นไม่ได้ซะด้วยแม่
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนนวลจันทร์เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสี่ทุ่มเลยนะครับ
และช่วงหน้าจะเป็นร้านอะไรอดใจรอสักครู่เดียวครับผม

ช่วงที่แล้วเจ้าแซคจัวหัวไว้ว่าจะพาพ่อเอมาชิมอาหารเหนือ
ซึ่งก็คือร้านเด็ดในวันนี้ร้านตะตอนยอน
ที่นี่เสิร์ฟอาหารเหนือแบบฟิวชั่นแฝงด้วยความคิดสร้างสรรค์ที่สุดแสนจะน่ากิน
การตกแต่งร้านก็เป็นแบบมินิมอลดูสบาย
ห้อยโคมจากเมืองเหนือพอได้บรรยากาศตอนยอน
ตะตอนย้อน

ตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนตะตอนย้อน
ไอ้หนู ถึงยังลูกพ่อ ตอนครับพ่อ ถึงแล้วครับผม
ถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับร้านเด็ดของเรานะครับ
ร้านต้าก่อนยอนนะครับผม ถึงแม้ร้านจะเล็กๆนะครับ เออถึงสักที
บอกได้ว่ารสชาติอาหารรับรองว่าเด็ดแน่นอนครับผม

ไปสิครับ ไม่ต้องแล้วนะเมื่อยไม่ไหวแล้วลูก ไปเลย

สวัสดีเจ้าจอยค่ะ เอ่อเป็นเจ้าของร้านอาหารต้าตอนยอนอาหารเหนือค่ะ
เป็นอาหารเหนือสูตรมาจากเชียงใหม่ค่ะ มีทั้งเมนูที่เป็นอาหารเหนือแท้ๆค่ะ
แล้วก็จะเป็นเมนูที่ปรับให้เข้ากับคนกรุงเทพทานได้ง่าย
แล้วก็ทางเราค่ะนำเข้าวัตถุดิบมาจากเชียงใหม่เลย อย่างเช่นพวกพริกแกงดอกงิ้วอะไรเงี้ยค่ะ

เปิด สิบเอ็ดโมงถึง สามทุ่มเปิดทุกวันค่ะ ร้านอาหารเหนือต้าตอนยอนอาหารเหนือของเรา
อร่อยลำแต๊แต๊เจ้า มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่เราลงไปใต้มาครับเมื่อกี้นี้ฮะอันนี้เราขึ้นเหนือมาสุดเลยครับผม ครับ
มาที่ร้านต้าตอนยอนนะครับแล้วก่อนที่เราจะรับประทานอาหารนะครับ
เดี๋ยวเราถอดแมสกันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวไปที่เมนูแรกนะครับ
เป็นเมนูแนะนำจากทางร้านนะครับผมเขาเอาชื่อร้านเลย
อะไรอะ มาตั้งเป็นชื่อเมนูอาหารครับผมเขาเรียกว่ายำตะตอนยอน
จานแรกคือออเดิฟเรียกน้ำย่อยที่มีชื่อร้านเป็นประกัน
ยำตะตอนยอนยำที่ร้านคิดค้นสูตรขึ้นมาเองโดยเฉพาะ
รวมความอร่อยของภาคเหนือที่มีทั้งแหนมหมูยอไส้อัวแคบหมู
และโรยด้วยขิงปิดท้ายมาชิมกันเลยดีกว่าครับโอ้โห
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่าครับพ่อ นี่ เอามาสิ
ตะต่อนยอนของเขาเนี่ยนะครับก็เป็นเมนูที่ชื่อร้านด้วย
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาแล้วเนี่ยลองสั่งมาทานกันดู
ชอบตรงแคบหมูนี่แหละ ผมว่าต้องกินหลายๆอย่างรวมกันอะ
รสชาติดี รสชาติดีมากเลยคุณเอาจริงนะขึ้นชื่อว่ายำบางที่อะ
คือจะเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวโดดไปเลยโดดโดดโดดนำไปเลยนะคุณผู้ชม
แต่ที่นี่นะเขาทำกลมกล่อมมากเลยครับ
ผมว่าถูกถูกถูกใจลิ้นถูกลิ้นหลายหลายคนกันแล้วกันอะ
ไส้อั่วของเขาเครื่องแน่นแล้วก็ รสชาติใช้ได้ใช่ครับสมุนไพร
จริงพ่อไม่ค่อยทานไม่ค่อยสันทัศน์ในเรื่องอาหารเหนือ
แต่พอมาที่นี่แล้วอะผมทานได้อะ ปรับ อ่าเขา มาปรับ
ให้คนกรุงเทพทานได้ครับผมซึ่งผมเป็นคนคนอีสานนะ
บางครั้งก็ทานอาหารเหนือไม่ได้จริงจริงครับผมแต่อันนี้แบบคือรสชาตินี่แบบ
โอเคเลยอะ ทานได้ครับผม มา ที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะ หนึ่งเมนูผ่าน ไป
คือ นี่ข้าวซอยแห้งครับผมอืม
ข้าวซอยนะฮะอันนี้ก็แปลกตาไปแล้ว ข้าวซอยมาที่สามสิบหกเลยนะครับ
ไม่ใช่ข้าวซอยครับข้าวซอยไม่ใช่ข้าวซอยครับ ผมขอโทษทีครับ
อืม โหได้ มันหอมเนาะ ใช่ครับ ยิ่งกินกับไส้อั่ว ได้เลย
ตอนแรกถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วไม่ได้บอกอะไรนะจะนึกถึงผัดไทยภาคกลาง
ผัดไทยธรรมดา คือเขาไม่ได้ทำเป็นข้าวซอยที่ขายทั่วไปใช่ป่ะ
แต่เขาทำน้ำน้ำข้าวซอยเอาไว้อย่างนี้ครับ
แล้วก็เป็นน้ำซุปที่เขาทำแบบเข้มข้นแล้วอะเขาก็เลยมาผัดกับเส้น
พอผัดจนน้ำมันเข้าไปในเส้นแล้วอะมันก็เลยมีความกลมกล่อมว่า
เส้นอะมันไม่ได้เป็นเส้นเฉยมันมีน้ำซุป
แล้วก็น้ำข้าวซอยเนี่ยอยู่ในนี้แล้วใช่เมนูแห้งแห้งมาสองเมนูแล้ว
เดี๋ยวไปต่อกับที่เมนูน้ำน้ำกันดีกว่าครับพ่อนี่ครับ
แกงผักหวานปลาย่างครับผมนี่
หอมกลุ่นกลิ่นไอเหนือโชยมานี่คือเมนูแกงผักหวานปลาย่าง
ปลาช่อนย่างแกะกล้างออกในน้ำแกงสูตรดั้งเดิมของทางเหนือ
ที่ใส่ทั้งชะอมผักหวานและวุ้นเส้น ได้ซดเป็นลื่นคอแต่มีเซอร์ไพรส์คือความเผ็ดร้อนที่ตามมาทีหลังครับโอ้โห
นี่ครับก็จะมีความหอมนะครับในการย่างน่าจะเป็นย่างเตาถ่านด้วยนะเนี่ย
อืม อืมอืม ปลาย่างหอมมากเลยคุณเพราะว่าผมได้กลิ่นหอม ใช่ครับ

คือกรอบมากกรอบกรอบนุ่มครับเนื้อปลา นี่ก็จะเป็นผักหวานนะครับผม
แล้วก็ชะอมนะครับ น้ำแกงเขาอร่อยมากเลยนะ
รสชาติมันจะมีความหอมของเนื้อปลาย่างมีหอมของชะอม
ตอนแรกเนี่ยผมเห็นสีนะผมคิดว่านึกว่าจะรสชาติประมาณแกงส้มบ้านเราอะ
แต่ว่าไม่ใช่เลยไม่มีความเปรี้ยวเลยและอร่อยด้วยนัวมากอะมันนัวมาก
น้ำซุปความหอมของเนื้อปลาที่มันลงไปในน้ำ
แจ็คนี่ทำบุญมาดีนะเนี่ยเรา เจอแต่ของอร่อยอร่อยอะ ครับ
จริงได้กินแต่ของอร่อยอะ ยกต้องยกให้ทีมงานเลยครับ
ขอบคุณช่องไทยรัฐของเราด้วยเนาะ ใช่ครับขอบคุณมากครับ
แล้วขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามชม ครับ
เพราะว่าเป็นเออเป็นกำลังใจกันเราจะไม่แนะนำกันแบบนี้เนอะ
แต่อร่อยจริงนะคุณจริงไม่พลาดเลยอะ
ไม่ไม่ไม่เสียดายพื้นที่เนื้อท้องเลยอะ มาที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวไอ้หนูอย่าเพิ่งไป กินกินไปกินมานะคุณผู้ชม
ไอ้นี่มันมีความร้อนๆนะ อ่าใช่
กินไปกินมาคือจะว่าไม่เผ็ดนะแต่พอกินไปแล้วเหงื่อออก

มันร้อน ใช่ครับ อืม อะมา เมนูข้าวขยำปู ครับผม ข้าวขยำปู เมนูสุดนัวที่หาทานที่ไหนไม่ได้
ข้าวสวยร้อนคลุกเคล้ากับปูอ่องผัดจนกลมกล่อม
แล้วใส่ไข่กุ้งเนื้อปูโดยมีพริกหอมแดงมะนาว
เป็นเครื่องเคียงช่วยลดความเลี่ยนเหลือแป๊บเดียวมีหมดจานนะครับ
การทำของเขานะครับก็จะนำมันของปูนาครับพ่อ
แกเอามันปูออกมาแล้วก็เอามาปรุงแล้วก็เอาไปย่าง
แล้วก็ค่อยคลุกเข้ากับข้าวแล้วก็ลาดด้วยไข่กุ้ง อืม
แต่นี่รสชาติจะเป็นอย่างไรเอ่ย สมัยก่อนที่ผมไปเรียนหนังสือนะครับ
อยู่กับคุณยาย ก็คุณยายก็ไปเก็บปูครับแล้วก็ อ่า
แกะมันปูแกะมันปูได้สัก สี่ห้ากระดองแล้วก็เอาน้ำปลาใส่ใส่ใส่
แล้วก็ไปย่างแล้วก็ข้าว ปั้นหนึ่งแล้วก็จ้ำแล้วก็เดินไปโรงเรียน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
เฮ้ยดีว่ะมันมันเหมือนมันได้บรรยากาศด้วย นะ ใช่ ครับ
นี่เป็นภาพจำแน่ๆเลยใช่ไหมเฮ้ยอร่อยนะผมชิมแล้วคุณ
หอมมันปูขึ้นมาในจมูกเลยอะคือกลุ่นอยู่ตรงนี้ครับ
จริงนะมันต้องคลุกในนี้เลย
คลุกไปแล้วนะคุณคือความเปรี้ยวความหวานความมันมันอยู่ในในจาน
อนุญาตนะครับเพิ่มเนื้อปูไปอีกเพิ่มไข่กุ้งเข้าไปอีก
นี่ ขอชิมเลยดีกว่า
คนกรุงมากินจูงมือคุณลูกมาด้วย ครับ
นูสำหรับเด็กน้อยเลยอะอร่อยมาก ไปที่เมนูเพื่อสุขภาพกันบ้างครับ
อืม นี่ครับพ่อ อืม ตำมะเขือครับ
หน้าหน้าตาก็จะคล้ายกับน้ำพริกหนุ่ม
จะออกเขียวนิดนึงเพื่อสุขภาพด้วย
เป็นเมนูพื้นบ้านเลยจริงนะของทางเหนือ ครับ

พี่เอคิดว่าไม่น่าจะพลาด
เขาบอกว่าเมนูนี้ฮะมันได้ความหวานจากมะเขือเผานี่แหละ

มีความหวานแล้วก็มีความหอมของมะเขือด้วย

ส่วนผสมมันจะคล้ายกับน้ำพริกหนุ่ม
แต่ว่าจะชูมะเขือยาวขึ้นมา

รสชาติของตำมะเขือยาวนะครับผม
บอกได้เลยว่าจะคล้ายๆกับซุปบะเคียบ้านผม

แต่บ้านผมอาจจะต้องใส่น้ำปลาร้านิดนึง

ถ้าเกิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นพื้นถิ่นเขาจริงๆอะ

หอมเลยมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยอะ

ลำแต่แต่ลำกระนาดครับ

อ้าวนะครับโอ้ยหอม

อ่าซื้อไปฝากคุณแม่ที่บ้าน

นี่แล้วก็อันนี้ตำมะเขือ

อร่อยจริงๆมันเป็นรสชาติของทางเหนือที่แบบว่า

นใจแน่นอนไป

ตยนะเจ้า กินล้างบาง ใต้

เลยครับ โอ้ยไอ้นี่แหละปั่นข้าวเหนียว

ไปเลยครับพ่อ

มานี่ เอ้า เด้
สวัสดีค่ะ เจ้าของร้านค่ะนั่นก็คือบอก อันนี้เจ้าของร้านใช่ไหมครับ เป็นคนที่

ลูก ผมเจอคู่แข่งพ่อแล้วเนี่ย ใครลูก กุ้งกุ้งกุ้ง
พี่นิดเปิดมากี่ปีแล้วครับ ปีนี้ปีที่แปดแล้ว

โดยเฉพาะเลยค่ะ ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากมากเลยครับ ชื่อเมนูอะไรครับ
เมนูชื่อส้มตำไข่กุ้งส้มค่ะ ใช่ค่ะ ว้า ไข่กุ้งส้ม ไข่กุ้งส้ม
ใช่ค่ะ แม่ต้อนรับกันขนาดนี้ถึงกับมีเมนูใหม่พิเศษกันเลยทีเดียว
จะรอช้าอยู่ใยส้มตำไข่กุ้งส้มเป็นแบบไหน

เป็นไงครับพ่อ นี่คือเมนูสุดพิเศษนะครับผม โอ้ยหอม เออ
นี่ที่ทางร้านนะครับผมทำให้เฉพาะทางรายการแล้วก็
ให้กับพวกเราสองคนนะครับผมกับเมนู ส้มตำไข่กุ้งส้ม นะครับ
เมนูพิเศษที่เตรียมวางขายได้แรงบันดาลใจจากรายการนี้โดยเฉพาะ
เป็นตำไทยที่ใส่ไข่กุ้งแทนกุ้งแห้งไม่ใส่ถั่วฝักยาว
แต่แทนที่ด้วยถั่วแระญี่ปุ่นเมนูอีสานที่ได้กลิ่นไอสไตล์ญี่ปุ่น
ส้มตำไข่กุ้งส้มนะฮะ มันจะกึ่งส้มตำไทย ใช่ครับพ่อ ตำไทยครับ
ตำไทยนะคุณ จะใส่ไข่กุ้งแทนกุ้งแห้งมา
รสชาติเนี่ยมีครบรส ครบรสทุกรสชาติจัดจ้านมากครบอะครบครบจริง
เผ็ดนิดหวานหน่อยอืมเปรี้ยวมา เชื่อมือเขาแล้วเนอะ
ร้านนี้เนาะเจ้าของร้านอย่างพี่ติ๊กเป็นคนภาคกลางจริง ครับ
แต่พอมาเป็นอาหารทางอีสานอะเขาทำแบบ อืม จัดจ้าน
ตำไทยเนี่ยมันต้องครบรสแบบนี้นะหวานเปรี้ยวครบรสกำลังดี
มีเค็มมาตัดด้วยแต่ว่าไข่กุ้งเข้ากันไหมแต๊ก
เข้าเลยผมว่าเข้านะครับเออมันออกมันมันเวลาเคี้ยวไปแล้วมัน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

คล้ายๆกับผัดหมี่พ่อ ใช่มี ใช่ครับ เหรอ ผัดหมี่ภาคกลาง
ขนมจีนน่ะไม่ใช่ว่าผัดง่ายๆนะแซค

เออเออ create ออกมาได้ดีมาก
เอาไปที่เมนูปลาปลากันบ้างครับ
กับเมนูปลากระพงนึ่งแจ่วนะครับ

แกะกล้างออกให้เพื่อทานง่ายด้วย
นี่ถ้าป้อนลูกค้าได้เขาคงป้อนแล้วล่ะครับ
คือทำให้แบบว่าทำให้กินได้ง่ายมากที่สุด

นัวมากอะ เนื้อปลาหวานมากเลยอะ นึ่งกำลังพอดีเลยอะ
มีความหนึบๆมีความนุ่มๆของเนื้อปลา
เนื้อปลาก็หวานหวาน น้ำจิ้มแจ่วเนี่ยจะบอกเลยบอกว่า
ถ้าเกิดว่าเขาทำจนถึงเครื่องขนาดเนี้ยพอมจิ้มกับตัวปลาที่นึ่งกำลังได้ที่อะ
ครับ มันมันพอดีพอดีพอกัดเข้าไปปั๊บนะคุณ ไม่ผิดหวังเลย ดี
มาต่อเลยแซ็ค เมนูนี้คือเมนูคอขุนจิ้มแจ่วครับ ได้ครับพ่อ อืม
เมนูลับของทางร้านที่ไม่มีในสมุดเมนูขาประจำรู้จักกันดี
โคขุนจิ้มแจ่วทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดของทางร้าน
หากมาชิมก็ลองทายทักถามไทยกันดูนะครับโคขุนจิ้มแจ่ว
อีกเมนูหนึ่งเนื้อก็มาด้วยนะครับนี่แบบว่าโคขุนคัดมาอย่างดีเลยนะครับ
ในวันนี้นะฮะแต่มีแต่อีก มีแต่อีกครับ
แต่สิแต่อะไร เมนูนี้นะครับไม่ได้มีขายทุกวัน
ไม่ได้มีทุกวัน แล้วแต่อารมณ์ของเจ้าของร้านเขาอยากขายตอนไหน
ครับผมสำหรับใครที่อยากสั่งหรืออยากรู้ว่ามีขายหรือไม่มีขาย
โทรมาบอกถามก่อนสอบถามก่อนว่ามีหรือไม่มี อ่า
ผมขอเลือกนะครับผมชอบกินแบบชิ้นที่มันแบบติดติดมันอะ
ผมบอกเลยบอกว่าคอเนื้อนะห้ามพลาดเลย ผมชอบมากเวลาที่เนื้อแล้วก็มีมันส่วนผสมอะ
ในตัวเนื้อเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบมาก แล้วก็รสชาติก็ออกหวานหวาน
แล้วก็ได้กลิ่นของข้าวคั่วมีความเผ็ดนิดนึงแล้วก็มีความนัว
แซ่บหลายพี่น้อง ไม่ต้องไปปรุงไม่ต้องใดๆทั้งสิ้น
มาครับเมนูสุดท้ายครับผมกับคั่วแซ่บหมูนะครับผม
การรวนหมูเนี่ยจริงเขารวนกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเวลาที่เขาทำกับข้าวเนี่ยฮะ
จะรวนไว้เขาเขารวนไว้เนาะแล้วบางทีเนี่ยแค่หมูรวนอย่างเงี้ยเราก็นำมากินกับข้าวได้ อ่า
การรวนนะมันก็มีความอร่อยอยู่ในตัวแล้วแต่นี่เขามาคั่วแซ่บหมู
รสชาติของเครื่องแกงนะครับแล้วก็มีความหอมของ ต้นหอม
กินอาหารที่นี่นะโดยเฉพาะจานนี้นะพ่อมีความรู้สึกคิดว่าเราต้องกินกับข้าวสวย
แต่เขาทำมามันเหมาะกินกับข้าวเหนียวจริง
ครับพี่น้องครับทุกเมนูที่เฮาซิมมาบอกได้เลยว่าแซ่บคักครับพี่น้องครับ
และร้านโดนในวันนี้นะครับร้านปั้นข้าวเหนียวนะครับบอกได้เลยว่า
ร่อยเฉียบ โอ้

อร่อยมากแต่ยังเผ็ดอยู่เลยเนี่ยแอบเผ็ดอะ

ชอบเมนูส้มตำไข่กุ้งส้มทำไมถึงชอบรู้ไหมเพราะว่าทางร้านอุตส่าห์คิดค้นเมนูนี้มาเพื่อเราโดยเฉพาะ
มันเข้ากันจริงจริงครับและชอบรสชาติของทั้งร้านชอบจริงจริงเขาตำอร่อยอะเขานัวมากอะ
คือรสชาติทุกอ่าทุกอาหารทุกอย่างเนี่ยคือมันมันกลมกล่อมไปหมดแล้วมันนัวไปหมดเลยมันเข้ากันได้ดีมาก จริงจริง
ช่วงตลบหลังครัวรัวตะหลิวนะครับผมเราก็ต้องทำเมนูสุดพิเศษเพื่อจะตอบแทนเจ้าของร้านเหมือนกัน
เขายังทำให้เราเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้เขาบ้าง ไปคิดเมนูกัน ใช่ครับผม
แต่ไม่รู้ว่าเป็นเมนูอะไรนะครับ ถ้าอยากรู้นะครับเดี๋ยวไปดูกติกากันเลยครับ เออ
ภารกิจในวันนี้มีชื่อว่าเมนูส้มตำห่อรักจุดไฟใช้ใจทำ
กติกาคือให้พ่อเอและลูกแซคช่วยกันรังสรรค์เมนูส้มตำแบบพิเศษจากวัตถุดิบที่ทางร้านเตรียมมา
โดยระหว่างการปรุงจะต้องคอยประคองเปลวไฟไม่ให้ดับหากทำเสร็จสมบูรณ์และรสชาติถูกปากเจ้าของร้านก็ถือว่าภารกิจสำเร็จ
และคุณผู้ชมก็จะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากเปลวไฟที่เทียนดับทั้งคู่จะต้องหยุดทำทันที
เอาล่ะส้มตำห่อลักจะออกมาเป็นอย่างไรไปลุยกันเลยครับ
และตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับเราอยู่ในช่วงตลบหลังครัวรัวตะหลิวนะครับ
และกติกานะครับผมจะว่ายากก็ไม่ยากจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายครับผม

แต่ว่าเป็นส้มตำแบบพิเศษนะครับ

เราจะใช้แป้งตัวนี้เป็นแป้งห่อส้มตำ

ยากตรงที่นี่นี่ตรงเทียนเนี่ย ครับ
เราจะทำยังไงป้องกันยังไงไม่ให้เทียนดับ
พัดลมก็อยู่ใกล้เกิน

อย่างนั้นมาเริ่มเลยหนึ่งสองสาม

เฮ้ยยังไม่ได้ปรุงเลยน้ำปลาร้าไม่ใส่ก่อนเหรอ?

แซคคันนี้เหอะ

ชุบน้ำพ่อแป้งชุบน้ำ ไม่ต้องทุบหรอกลูกหักหักใส่ไปอย่างนี้

เสร็จแล้ว เฮ้ยเสร็จเสร็จเสร็จเสร็จเสร็จเสร็จเสร็จ ชัยโย เฮ้

และตอนนี้พวกเราก็อยู่กับพี่ติ๊กนะครับผม
กับเมนูสุดพิเศษของเรานะครับ

ส้มตำห่อความรักนะครับผม

พี่นะปลื้มปิติมากเลยกับวิธี กรรมวิธีการทำของน้องนี่แบบว่า
นะครับผมแล้วก็ ห่อแป้งด้วย
ค่ะใช่มันน่าทานเหลือเกินงั้นพี่ขออนุญาตชิมเลยแล้วกันนะคะ
เลยดีกว่าครับผมได้เลยครับพี่ติ๊กครับ

ดูสิมีแป้งหอมเหมือนกับปอเปี๊ยะยวน
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวจะอายเขา อุ้ย

ตื่นเต้น

หลังจากที่พี่ติ๊กชิมเรียบร้อยแล้วครับ
ขั้นตอนต่อไปคือในการตัดสินนะครับ
ว่าภารกิจของพวกเราสองคนจะสำเร็จหรือเปล่า
เอาละครับผ่านไม่ผ่านอยู่ที่พี่ติ๊กแล้วนะครับ ค่ะ

พี่ให้ผ่านค่ะพี่ให้ผ่านค่ะ

วันนี้ภารกิจของพวกเราสองคนสำเร็จนะครับผม
เมื่อสำเร็จก็ต้องมีโปรโมชั่นดีๆนะครับผม นะ
กิ๊กครับโปรโมชั่นของทางร้านคืออะไรครับ
ก็โปรโมชั่นสำหรับเอ่อท่านผู้ชมที่ชมรายการกินล้างบางนะคะ
เพียงแจ้งว่าชมมาจากรายการกินล้างบางนี้นะคะ

ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ติ๊กค่ะ ขอบคุณพี่ติ๊ก
วันนี้ทางรายการกินล้างบางนะครับขอบคุณพี่ติ๊กมากนะครับ
ที่มอบโปรพิเศษพิเศษให้กับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยมาทานกันเยอะๆนะครับ

ขอบคุณมากนะพี่ติ๊กนะขอบพระคุณอย่างสูงครับ
ครับท่านผู้ชมครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กินล้างบางนะครับ
ตั้งแต่ใต้ มาถึงเหนือแล้วก็สุดท้ายมาถึงอีสานนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับพ่อ
โอ้โหวันนี้อิ่มทั้งมุกจุกทั้งอาหารครับ

บอกเลยบอกว่าอิ่มทุกร้านจริงและอร่อยทุกร้านจริง
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อเอชายามากเลยนะครับที่
ยินดีครับ มาร่วมกินล้างบางกับลูกแซคชุมแพนะครับ ครับผม
และในครั้งหน้านะครับท่านผู้ชมครับผมจะไปกินล้างบางที่ไหนนะครับ
และแขกรับเชิญจะเป็นใครนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับผม
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ ขอให้เราได้เป็น โอกาส เหรอ ราย รายการผม ครับผมเออไม่ใช่เกมต่อชีวิตนะครับพ่อครับบางสาย ฝากเกมต่อชีวิตด้วยนะครับ
ในกินล้างบาง
สำหรับวันนี้ครับเวลาหมดลงไปแล้วนะครับ
พวกเราสองคนลาไปก่อนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้มาย่านนวลจันทร์วันเดียวก็ได้มาล้างบางอาหารถึงสามภาค
คุ้มจริงแถมได้โปรโมชั่นดีจากร้านปั้นข้าวเหนียว
ร้านส้มตำที่มีเมนูหลากหลายหลากรสหากเดินทางจากถนนเรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทา
เลี้ยวเข้าถนนนวลจันทร์ห้าร้อยเมตรร้านอยู่ขวามือ
ตรงข้ามซอยนวลจันทร์หกสิบมาตามรอยกันนะครับ
และในวันนี้ทั้งสองคนก็ได้กินล้างบางสามร้านดังเด็ดโดน
จำนวนสิบเจ็ดเมนูเกือบครบทุกภาคในวันเดียว
เสาร์หน้าเราจะไปกินล้างบางกันที่ไหนห้ามพลาดชมเลยนะครับ
แล้วเจอกันครับผม มาในย่านบางเขนนะครับผม
ให้ฉันได้พาเธอไป
กินตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น กินเป็นชุดเป็นชิ้นเป็นชั้น
กินล้างบาง ไปเลย พี่สงกรานต์พร้อมนะเอาเลยครับ

อยากทำเองจริงอยากทำเองอยากทำเองจริง กินล้าง